ต่ออีกหนึ่งเรื่องที่ก็ยังเป็นเรื่องที่คนยังสงสัยกันไม่เลิก

ไปคุยกับเจ๊อ๋อเพราะเจ๊อ๋อประกาศบอกว่าเก้าสิบล้านที่ถูกไปเมื่อปีหกหนึ่งหมดแล้ว
แต่เจ๊อ๋อแกชี้แจงแล้วว่าที่หมดเนี่ยคือเงินใช้จ่ายส่วนตัวเจ๊อ๋อนะ
แต่เงินที่แบ่งให้ลูกแบ่งไปจัดการอะไรต่างเนี่ยเขาแบ่งไว้หมดแล้ว
แต่เงินส่วนตัวเจ๊หมดแล้ว
เพื่อนเจ๊อ๋อก็บอกว่าแหมเจ๊อ๋อบริหารจัดการเงินเก่งจะตาย

เพราะว่ามีคนมีคนโทรหาเจ๊อ๋อทุกวันเลยเรื่องเงิน
ทีนี้หลายคนก็เลยสงสัยแล้วก็ดึงโยงไปถึงครอบครัวของอดีตสามีคือเสียเต้ย

แต่ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องที่ว่าเจ๊อ๋อจ้างเสียเต้ยหย่าเป็นเงินห้าสิบล้าน
แล้วพอเสียเต้ยเสียชีวิตไปก็เป็นผู้ดูแลเรื่องมรดกต่างนานา
หรือว่าเงินที่มันหมดไปจากของเจ๊อ๋อเนี่ย

ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ฝั่งบ้านของเสียเต้ย

นี่เคยเป็นบ้านที่เจ๊อ๋อกับเสียเต้ยอยู่ด้วยกันสมัยที่ยังรักกัน

เต้ยแต่สุดท้ายไม่สำเร็จนะ

อ๋อแกใช้เงินเป็นไม่มีทางหมดอยู่แล้วล่ะ
แต่ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเรื่องนี้มากเพราะว่าเอาจริง
ครอบครัวสองฝ่ายก็ไม่ได้ถูกกันขนาดนั้นตั้งแต่มีเรื่องของเสียเต้ย
พี่ชายเนี่ยบอกว่าเจ๊อ๋อเนี่ย
เป็นคนจัดการดูแลเรื่องของ

เพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นว่ามีของอะไรยังไงในเซฟเสียเต้ยมีอะไรแบบไหนบ้าง
รถสองคันเจ๊อ๋อก็ให้คนขนไปหมดแล้ว
เรื่องเงินห้าสิบล้านที่ว่าจะแบ่งให้เสียเต้ยในเรื่องการจ้างยา

ไม่ตกใจแล้วก็ไม่เชื่อ เอ้าบอลบอกครับ ทำทำไมทำไมถึงไม่เชื่อ ครับ
คนอยากเป็นกระแสไงแกว่างแกว่างเยอะ แกว่างเยอะ ครับ แกอยากเป็นกระแส
ส่วนวันนี้เจ๊อ๋อไม่ได้อยู่บ้านนะคะออกไปข้างนอกมีธุระ
ก็ได้เจอกับญาติญาติเจ๊อ๋อเจ๊อ๋อก็บอกว่า ฝั่งญาติเนี่ยเขาบอกว่า
เรื่องที่ว่าครอบครัวฝั่งเสียเต้ยเขาติดใจเรื่องเงินเรื่องอะไรโอ้ยเรื่องนั้นมันจบไปนานแล้ว
เพราะว่าศาลเป็นคนสั่งให้เจ๊อ๋อเป็นผู้จัดการมรดกแต่รายละเอียดเนี่ยก็มีเจ๊อ๋อคนเดียวเท่านั้นแหละที่รู้
ส่วนเพื่อนบ้านค่ะคนบ้านใกล้เรือนเคียงทุกคนสายหัวดิกทุกคนเลยบอกไม่มีทาง

บริหารจัดการแต่แกเป็นคนน่ารักคือแกใจบุญอะ
บางทีครั้งไหนที่พอถูกสลากเยอะปุ๊บแกก็ไปซื้อเหมาของร้านนั้นร้านนี้ไปแจกชาวบ้าน

เออก็บ่รู้เนาะได้ยินแต่ว่าขุดจิปมกินคือเก่า บ่ ก่อนหน้านี้ตอนเพิ่นมีเงินนี่เป็นแนวใด เอาเพิ่นก็เฮ็ดดีล่ะเนาะ

เว้าไปซั่นเนาะ บ่เสียดอกก็สิว่าบ่เสีย แม่นเบิดมันการพวกฝรั่ง
พวกน้องไอ้ฝรั่งเขาก็ส่งมาให้คือ
คือเอาว่าทั้งญาติญาติเพื่อนสนิทเจ๊อ๋อ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเสียเต้ยหรือว่าเพื่อนบ้านคนรอบข้าง
ทุกคนไม่มีใครเชื่อว่าเก้าสิบล้านของเจ๊อ๋อหมดแล้ว
แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นการเหมือนแบบตัดรำคาญ

บ้านเจ๊อ๋อเนี่ยตั้งแต่ถูกสลากกินแบ่งปีหกหนึ่งมาเก้าสิบล้าน
ไม่เคยร้างผู้คนเลย

ใช่เพราะว่าคนแปลกหน้าแวะเวียนมาเอาโฉนดมาจำนองบ้างแหละ

ชอบทำบุญพวกสั่งโรงเรียนโรงพยาบาลทำบุญทำทานอะไรอย่างนั้นมากกว่า
เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเอออยากจะเอาโฉนดมาให้เจ๊อ๋อช่วยจำนองจำนำเนี่ย

ก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุนี้หรือเปล่าก็เลยตัดรำคาญ